เช่นเดียวกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่เดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยที่สถานทูตไทยในกรุงพนมเปญค่ะ
สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศ
พร้อมด้วยรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูง เดินทางไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทย
ประจำกรุงพนมเปญเพื่อลงนามแสดงความอาลัย
และวางพวงมาลาแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีนายณัฐวุฒิโพธิสาโร เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญให้การต้อนรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยในโอกาสนี้สมเด็จฮุนเซนยังมีสารถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทย
โดยระบุว่าการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นความสูญเสียไม่เฉพาะแต่ประชาชนชาวไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของโลก
โดยที่ผ่านมาพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจและสร้างความสามัคคีให้กับคนไทยทั้งชาติ
เช่นเดียวกับนายมัลคอม เทิร์นบูล นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียที่กล่าวระหว่างการอภิปรายที่ประชุมสภาในวันนี้โดยระบุว่า
ขอแสดงความเสียใจและเห็นใจอย่างสุดซึ้งไปยังพระบรมวงศานุวงศ์และชาวไทยทุกคน
เพราะสำหรับชาวไทยและชาวออสเตรเลียเชื้อสายไทยอีกหลายพันคนแล้ว
ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวง
แม้จะรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงแต่ก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้น
ซึ่งเขาเข้าใจถึงความทุกโศกของมิตรสหายชาวไทยเป็นอย่างดี
นอกจากนี้ค่ะผู้นำออสเตรเลียยังกล่าวต่อด้วยว่า
ระหว่างไทยกับออสเตรเลีย มีการเชื่อมโยงในมิติด้านจิตวิญญาณ
ระหว่างกันที่ใหญ่ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ความทรงจำเรื่องช่องเขาขาด ซึ่งมีทหารออสเตรเลียกว่า สองพันเจ็ดร้อย คน
เสียชีวิตในฐานะเฉลยสงคราม
ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟไทยพม่า